จะมีสองคลิปนะคะคลิปแรกจะเห็นเลยว่าลูกเนี่ยเป็นลูกสาว
ก็ไปตะโกนต่อว่าพ่อกับผู้หญิงอีกคนนึงคือประเด็นคือลูกสาวบอกว่าพ่อเนี่ย
พากิ๊กมานอนที่บ้านพาสาวมานอนที่บ้านแล้วโกหกลูกว่าพ่อติดโควิดนะ
ให้ลูกออกไปอยู่ที่อื่นไปนอนที่อื่นลูกก็บอกมันไม่ใช่แล้ว
พ่อโกหกหรือเปล่าก็เนี่ยพ่อพาสาวมาแบบเนี้ยลองไปดูนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งคือพ่อก็ทนไม่ไหวเปิดประตูมาด่าลูก

ทำอะไรกัน ทำอะไรกัน ทำอะไรกันเนี่ย

พ่อไม่ต้องมาอยู่บ้านนี้เลย พ่อออกไป

กี่รอบแล้วหนูจับได้หนูไม่ หนูได้

มากเลยเหรอผัวชาวบ้านเขาก็เอาอะถึงพ่อกับแม่กูจะเลิกกันก็ไม่ใช่ว่ามึงจะมาขั้นกับพ่อ
กูโตแล้วนะเว้ย

พ่อแก้ผ้ากันเนี่ย
ไม่ใช่เหรอไล่พวกหนูออกจากบ้านอะ
ให้เงินกัน
ลูกก็จะไม่ให้เงินเลย

เดี๋ยวเอาหน้ามึงไปลงเฟซ

กูรู้ผัวเป็นใคร

พ่อผลตรวจออกแล้วพ่อติดเชื้อโควิดได้

แต่พอเปิดเข้าไปพ่ออยู่กับสาว
โอ้โหลูกก็เลยต่อว่านะคะ

เพื่อพ่อจะมาอยู่กับผู้หญิงคนอื่นแบบเนี้ย เหมือนกับเธอบอกว่า

คือลูกก็อยู่ด้วยกันอยู่ใช่แล้ว

ไม่ได้ติดโควิดอะครับทีนี้ค่ะเดี๋ยวดูอีกคลิปหนึ่ง

ประตูออกมาเนอะ

มึงแย่งกูพูดอะไร
แม่มึงดีเหรอ แล้วพ่อมาเอามันทำไมอะ

เหรอ ไม่ด่ามั่งอะ
อกจากบ้านพ่อดีไม่ใช่บ้านพ่อออกไป แม่เขาไม่ได้ไม่มีใครเลี้ยงฉันเลย แม่มันไม่ดีหรอกแต่แม่มันอะไม่เคยนอกใจหนูก็ไม่อยากพูดหรอกพี่ หนูก็ไม่อยากพูดหรอก แม่มันอะ หนูก็ไม่อยากพูดหรอก แต่อะไรก็โทษแต่อี อีมันไม่อยากหรอกต่อดูตัวเองมันก่อน ลาลาไม่ออกจากบ้านอีกูแจ้งตำรวจจับหมดเลย โอ้โห

นะคะพ่อก็เปิดประตูออกมาแล้วก็มาต่อว่าลูกคือ

ดูคลิปกันแบบเอาสนุกเอาอะไร

นะคะนี่คือปัญหาครอบครัวที่เกิดขึ้น
เราก็ส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเรา

อยู่ในชุมชนอ่อนนุษย์สิบสี่ไร่
ชาวบ้านพาไปเลยว่าบ้านตามคลิปเนี่ยหลังเนี้ย
วันนี้ผู้ชายที่อยู่ในคลิปไม่อยู่นะคะ

เราก็ถามรองประธานชุมชนอ่อนนุษย์สิบสี่ไร่นายวัลลบ
เขาก็บอกว่าผู้ชายในคลิปที่เป็นพ่อเนี่ยชื่อว่าในขวัญ

ส่วนลูกสาวสองคนไปอยู่บ้านตาตั้งแต่วันเกิดเรื่องแล้ว
ชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ก็บอกว่าในขวัญเนี่ย
เขากักตัวจริงนะสิบสี่วัน

ในขวัญกักตัวครบแล้ว

ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะผู้หญิงคนนี้เราเรียกว่า

ตัวรองประธานชุมชนบอกว่าก็
เขาเลิกกับภรรยาเขาแล้วไงในขวัญเลิกกับแม่เด็กแล้ว
ตามภาษาผู้ชายโสดเขาก็พาผู้หญิงมาก็แค่นั้นเอง

คือจริงแล้วเนี่ยลูกสาวห่วงพ่อ
ทั้งทั้งที่เลิกกับแม่ไปนานแล้ว

เหมือนกับไม่ยอมปล่อยให้พ่อไปมีแฟนใหม่
แล้ววันเกิดเหตุลูกสาวสองคนที่ด่าพ่อมันรุนแรงเกินไปหรือเปล่า
ก็การที่พ่อไปคบกับผู้หญิงคนใหม่ก็ทำได้นี่
เพราะว่าพ่อก็เลิกกับแม่ของลูกไปแล้ว

ก็แค่ด่าลูกกลับเพราะว่าลูกใช้คำหยาบ

เหมือนกับว่าตอนแรกพ่อเขาติดเชื้อใช่ไหมล่ะ

แต่นี่เขาก็เลยไม่อยากให้ลูกเขาเข้าใกล้
แต่ว่ากักตัวครบแล้วอะไรอย่างนี้
แล้วลูกเขาอาจจับผิดอย่างนี้จับผิดพ่ออะไรอย่างนี้
ว่าจะอยู่กับใครไหมใช่ใช่ใช่ใช่.
แต่คนใหม่เขาก็ไม่ได้เอาอยู่เป็นตัวเป็นตนหรอกอะเนอะ
ตีกันแบบตีกันตัวต่อตัวแต่ว่าไม่ให้ใครลุม

เขากับเมียหลวง ที่เขาหย่ากันไปแล้วใช่ป่ะกับแฟนใหม่
เหมือนก็ท้ากันอะ ก็เลยมาตีกัน
ตอนหลังพ่อเขาเลยโมโหมั้งเขาก็เลยแบบ
เพราะลูกเขาด่าเขาอย่างเดียวใช่ไหมล่ะเขาก็เลยโมโห
เขาเลยมึงออกจากบ้านกูไปเลยอะไรอย่างนี้

ด่า ที่เราเคยได้ยินด่าเรา

ว่าลูกเขาร้าย
ลูกสาวเขารับไม่ได้อะไรอย่างนี้
กับแฟนใหม่ที่เลิกกันรับไม่ได้
คุณผู้ชมคะคือมันไม่ได้จบเท่านั้น

คือวันถัดมาเนี่ยสามสิงหาคม

พาแม่มาตบตีกับผู้หญิงคนใหม่ของพ่อ

อะ ไม่ต้องการไม่กันอยู่แล้วมึงก็หยุดไปไป ไม่มีหมาหมู

ใช่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นน่ะคือมันก็

ค่ะก็มีส่งเสียงเชียร์บ้างแหละให้ตบกันบ้างแหละ
อะไรบ้างหลายหลายอย่างอะครับทีนี้ค่ะทีมข่าวคุยกับคุณย่าของเด็กทั้งสองคน
ย่าบอกว่า ไม่อยากเข้าข้างลูกชายนะแต่หลานสาวสองคนก็ทำไม่ถูกหรือเปล่า
ก็ต้องปล่อยให้พ่อเขาทำในสิ่งที่อยากทำคือแม่ทิ้งพ่อไปก่อนนะอืม
ทิ้งพ่อไปมีสามีใหม่นะไม่ใช่ความผิดของพ่อ
แล้วพ่อกับแม่เด็กเลิกกันไปตั้งสองปีแล้ว
มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ช่วงที่ลูกชายเนี่ยกักตัวอยู่หลานสาวสองคนก็มาอยู่กับย่า
มันก็ปกติลูกชายไม่ได้ไปไล่หลานสาวนะ
ย่าก็เลยบอกว่าหลานทำเกินไปเอาแต่ใจเกินไปหรือเปล่า
ประจานพ่อตัวเองแบบนี้ย่าบอกย่าก็เคยห้าม
แต่สุดท้ายย่าก็ถูกโพสต์ด่าประจานเหมือนกัน
ครั้งแล้วบอกว่าทีแม่แม่ไปพ่อยังไม่ว่าอะไรเลย
เขาบอกว่าอะไรเนี่ยเขาก็จะย้อนมาว่า
อันนั้นแม่เขาไปที่อื่นเขาบอกอย่างงี้อืม
ก็เข้าใจอยู่พ่อก็อาจไม่มีตังค์ก็ได้เนอะ
เขาทำงานเลี้ยงพวกมันมาย่าก็ไม่เคยว่าอะไร
เขาเป็นอย่างนี้จริงลูกเขาอะเพราะว่าพ่อเขาตามใจไง
เขาจะด่าพ่อก็ด่าอะไรอย่างเงี้พ่อเขาก็ไม่เคยว่าอะไรไง
อืมเขาก็เลยเป็นอย่างนี้ไงพ่อเขาให้ตังค์ตลอดถ้าไม่ให้มันก็ไปฟ้องกับย่าย่าก็แบบเดิม
มาทำไมไม่ให้ตังค์ลูกเขาก็ให้พันหนึ่งสองคนเขาทำงานเป็นอาทิตย์น่ะเขาให้นะไม่ใช่ไม่ให้เขาให้ครั้งแรกหรือมั้ง ที่เขาพาเข้ามาในบ้าน
เขาคงไม่มีตังค์ก็เห็นแค่ครั้งแรกนี่แหละเขาก็
เขาก็เป็นคนไม่ยุ่งกับใครเลยนะ ผู้หญิงผู้หญิงไม่มีเลยนะเขา
เพราะเมียเขาก็รู้อยู่พูดจริงจริงนะ
ไม่ยอมรับว่าพ่อมีใครไม่ได้ เขาจะห่วง เขาจะห่วง
คุณสุชาดาก็ไปคุยกับเพื่อนของแม่เด็กนะคะ
เขาก็บอกว่าตัวแม่เด็กก็ไม่ควรเข้ามายุ่งนะก็เลิกกันไปตั้งนานแล้วนี่
ไม่ควรที่จะไปสอนลูกสาวให้กีดกันพ่อแบบนี้
เพราะว่าตัวเองก็เป็นคนทิ้งพ่อไปไปมีสามีใหม่ก่อน
ช่วงที่คบหากันเนี่ยตัวเพื่อนคนนี้บอกว่าก็รู้ความลับของเพื่อนมาตลอดนะ
แต่ก็พูดอะไรไม่ได้เพราะนั่นก็เพื่อนนี่ก็น้องก็เป็นญาติกับตัวฝ่ายชายด้วยไงฮะ

แล้วก็บอกว่าตัวแม่เด็กอะเคยโกหกนะเคยโกหกสามี
โกหกตัวพ่อเด็กแล้วก็หายออกไปจากบ้านเลย
อ้างว่าจะไปอยู่ข้างนอกแต่จริงแล้วไปอยู่กับผู้ชายคนอื่น

ลูกสาวสองคนอาจจะไม่รู้เรื่องนี้หรือเปล่าก็เลยเข้าข้างแม่อย่างเดียวเลย ผมพาใครมาบ้านไม่ได้ มันไม่ยอมให้มีเมียใหม่
มึงเลิกกับเขาไปแล้วมึงก็มีผัวใหม่ไปแล้ว
ทีมข่าวก็เลยสอบถามไปที่ผู้หญิงที่อยู่กับพ่อนะคะ
ครับเธอบอกว่าเธอขอไม่ให้สัมภาษณ์ก็แล้วกัน
อยากให้สังคมอย่าใช้คำว่าเมียน้อยกับเธอนะเธอไม่ใช่เมียน้อย
ก็คือตัวฝ่ายชายตัวในขวัญเขาหย่ากับเมียเขาแล้วจริง
หย่ามาสองปีแล้วแล้วการที่เขาจะคบกันเขาเป็นเมียน้อยยังไง
เขาก็คบกันจริงก็เปิดเผยด้วยแต่ลูกสาวของในขวัญไม่ชอบเธอ
เธอก็ไม่พอใจนะที่ลูกสาวในขวัญมาถ่ายคลิปแบบนี้
แล้วก็ไปโพสต์ไปประจานเธอเธอเสียหายนะ
กระทบหน้าที่การงานของเธอด้วยนะเธอจะเอาเรื่องนะคะ
เธอบอกว่าเธอแจ้งความแล้วด้วยนะแจ้งความที่สนอุดมศุข
ดำเนินคดีคนโพสต์อะพรบคอมพิวเตอร์ค่ะ
กันแล้วแล้วหนูอะรู้ว่าเขามีลูกหนูก็มีลูกใช่ไหมคะพี่คะคนเรา
จะคบกัน คือคือหนูก็รู้ว่าเขาหย่ากันแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมัน
ผิดมากเหรอคะหน้าที่การงานคือไป
ไม่ได้เลย ตอนนี้หนูเสียหายหมดเลยพี่คะแล้วหนูก็
หนูก็พูดกับเขาพูดกับพ่อเขาแล้วว่าหนูก็คือ
จะหยุดไม่ได้ว่าจะไปต่อเพราะหนูเป็นคนที่แบบว่าทำงานทำงาน

ตัวคุณเมนามสมมุติคนนี้บอกว่าอยากจะตัดปัญหาเลยนะ
เลิกยุ่งกับในขวัญฝ่ายชายไปเลยก็แล้วกันเพราะว่าตอนนี้เธอบอกว่าเธอก็เสียหายหนักมากครับ
แต่เรื่องนี้มันสะท้อนปัญหาสังคมปัญหาในครอบครัวนะคะ
เด็กก็ที่เป็นลูกก็ควรจะต้องทำความเข้าใจด้วยนะหากมีปัญหาอะไรพ่อแม่อะไรแบบนี้
คือมุมหนึ่งก็ต้องคิดให้รอบครอบทุกฝ่าย

โดยเฉพาะน้องที่ไปถ่ายคลิปเอาคลิปไปโพสต์ประจานเนี่ยเขาแจ้งความขึ้นมานี่เรื่องใหญ่อยู่เหมือนกันนะฮะ